คุณผู้ชมครับมารายงานสดกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้นะครับทางผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
คุณระพีพันธ์เรือนศรีเกาะติดบรรยากาศอยู่ทุกวันเลย
ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์
ก็เป็นจุดที่อ่อนไหวนะครับ
จุดที่มีความเสี่ยงก็คือบริเวณประตูห้าและประตูหกนั่นเอง
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานมาจากวัดพระธรรมกายครับ

สำหรับปฏิบัติการในการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย

ซึ่งก็ต้องติดตามนะคะว่าบริเวณประตูห้าประตูหกแห่งนี้นะคะ
แต่บรรยากาศณขณะนี้นะคะก็ยังคงมีการวางกำลังตำรวจนะคะ
ถ้าดูไปที่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
ก็จะเห็นจุดแรกที่ตำรวจวางกำลังอยู่นะคะ
ตอนนี้มีกำลังตำรวจบางส่วนค่ะ
ที่ยังคงคุมไม่ให้ทางศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายเดินทางเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็อยู่ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจส่วนตัวนะคะ
นอกจากนี้ค่ะด่านตรงนี้เป็นจุดแรกนะคะ
อยู่บริเวณคอสะพานบนถนนเรียบคลองแอน

ซึ่งทั้งสองฝั่งก็จะมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มีรั้วเหล็กในการกั้นไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่เพิ่มเติมค่ะ
นี่เป็นด่านแรกนะคะถัดมานะคะ
ก็คือหันกลับมาทางด้านนี้ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
ซึ่งประจำอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
คือประจำตั้งแต่แปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้และจนตอนนี้ก็ยังประจำการอยู่นะคะ

จุดนี้ถ้าจำกันได้เมื่อ วันที่ยี่สิบที่ผ่านมา
ก็เป็นจุดที่ทางตำรวจพระสงฆ์และศิษยานุสิตปะทะกัน

กำหนดเป็นพื้นที่จุดนี้ให้ตำรวจอยู่นะคะส่วนจุดด้านหน้าให้ในส่วนของพระสงฆ์และก็ศิษยานุศิษย์อยู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็บอกว่าสถานการณ์ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะไม่มีก่อไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
ถัดจากด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้ามาค่ะก็จะเห็นนะคะว่าในส่วนนี้ เป็นพื้นที่
และเป็นเต็นท์ของศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์ของวัดพระธรรมกายนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าได้ติดตามกัน
จะมีการนำแสลนสีเขียวมาบังแค่ครึ่งหนึ่งนะคะแต่วันนี้ปิดทั้งหมดนะคะ
และหลังแสลนสีเขียวก็จะมีรั้วเหล็กกล่องกระดาษปิดกั้นทั้งหมดด้วย
มีป้ายข้อความต่างๆนานาติดไว้ถ้ามองจากจุดนี้นะคะ
ไม่สามารถเห็นบุคคลที่อยู่ภายในเต็นท์ได้เลยและก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่า
ณขณะนี้ยังมีในส่วนของพระสงฆ์หรือว่าศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายอยู่ด้านในหรือไม่นะคะ
นอกจากนี้ตลอดช่วงเช้าที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาถึงก็ยังคงเห็นศิษยานุศิษย์บางส่วนทยอยเดินทางออกจากพื้นที่เป็นระยะ
แต่ไม่มากเท่ากับ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ขณะที่พระสงฆ์เองก็เริ่มออกไปบิณฑบาตบ้างแล้วค่ะ
ทางตำรวจนะคะมีการรายงานค่ะว่า จำนวนมวลชนภายในวัดพระธรรมกาย
เมื่อวานนี้นะคะรวมถึงขณะนี้ด้วยมีอยู่ประมาณ แปดพัน คนเป็นลูกศิษย์เนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย คนนะคะ
มวลชนส่วนใหญ่เนี่ยพักอยู่ที่หอฉันแล้วก็อาคารหนึ่งร้อยปีค่ะมีบางส่วนที่เดินทางกลับนะคะ
เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน พระสงฆ์สามเณรประมาณ สองพัน รูปนะคะ
ซึ่งพระสงฆ์ส่วนใหญ่พักอยู่ในเขตหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ ในวัดมีการจัดวางกำลังเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ก็จะจัดมวลชนเป็นกะค่ะกะละหกชั่วโมงจุดที่จัดวางกำลังมีทั้งประตูหนึ่งนะคะ
ประตูสี่ประตูห้าแล้วก็แนวต้นไผ่ริมกำแพงติดคลองแอนค่ะซึ่งทางตำรวจรายงานว่าเป็นจุดรวมพลเพื่อรอฟังคำสั่งจากทางวัดอยู่ที่หอฉันและก็อาคารหนึ่งร้อยปีนะคะ
ซึ่งการดำเนินการต่างๆเนี่ยจะมีการติดต่อผ่านวิทยุสื่อสารไปยังโฆษกที่หอฉันซึ่งอันนี้ก็เป็นรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
สถานการณ์โดยรวมบริเวณถนนเลียบคลองแอลแห่งนี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย
ก็ต้องติดตามนะคะว่าเส้นตายเวลา สิบนาฬิกาที่ ดี เอส ไอ กำหนดจะมีการเจรจาสามารถนำเจ้าหน้าที่เข้าค้นอีกรอบหนึ่งหรือว่า ดี เอส ไอ จะต้องปฏิบัติตามแผนการใช้กำลังที่กำหนดไว้
หากมีรายงานทีมข่าวไทยรัฐทีวีซึ่งเกาะติดอยู่บริเวณนี้จะรายงานให้รับทราบต่อไปรพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนเลียบคลองแอนวัดพระธรรมกายค่ะ